กลุ่มทอผ้าไหมปักทงชัยจังหวัดนครราชสีมา
จัดเตรียมของที่ระลึกให้ผู้นำที่เข้าร่วมกัน
ประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกเป็นของที่ระลึก
ที่สะท้อนเรื่องราวเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ทั้งหมดเจ็ดชิ้นโดยหนึ่งในเจ็ดชิ้น
คือชุดผลิตภัณฑ์ผ้าจตุราภรณ์เป็นผ้าไหมทอมือย้อมสี
ธรรมชาติด้วยสีจากเปลือกมะพร้าวอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นจากอำเภอปักธงชัย
พิมพ์ลายฉลอมร้อยเรียงขึ้นเป็นลายไทยประจำยามจตุราภรณ์หรืออาภรณ์ทั้งสี่ชิ้น
เชื่อมผ้าไหมและวัฒนธรรมไทย ประกอบด้วยเน็กไทผ้าคลุมไหล่ผ้าเช็ดหน้าและหน้ากากผ้า
ซึ่งถือเป็นของฝากที่สะท้อนถึงความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี
โดยนายศักดิ์ชัยบุญญานุสิทธิ์นายกสมาคมไหมไทยนครราชสีมาเผย
รู้สึกดีใจและภูมิใจ หลังจากนี้ผ้าไหมจากอำเภอปักธงชัย
จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากการที่ผู้นำแต่ละประเทศได้นำกลับไปยังประเทศของตน
พร้อมเชิญชวนเที่ยวงานผ้าไหมปักธงชัยที่จะจัดขึ้นหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัย
ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า ธันวาคมนี้